สวัสดีครับ กีฬาเช้านี้นะครับพูดถึงเรื่องของฟุตซอลแข่งขันวันนี้ สวัสดีครับ
ในเกมรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับทีมไทย
แต่ว่าจะเป็นเกมที่ยากขึ้นเรื่อย ครับก็ในรอบรองชนะเลิศวันนี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับไปดูความพร้อมของพวกเขากันหน่อยครับ
จะเจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นอันดับสองของอีกกลุ่มหนึ่ง
การซ้อมเมื่อวานครับทางมิเกโรดิโก้ก็บอกว่าชุดแรกนะครับ
ที่เข้ามาจะลงสนามก็จะมีกฤษฎาวงแก้วจิรวัฒน์สอนวิเชียร
ไตรรงเพชรเทียมโมฮัมหมัดอุสมานบูซานะครับแล้วก็มีคณิสรผู้พันธ์
ซึ่งก็เป็นชุดหลักที่ส่งในการออกสตาร์ทก่อนอันนี้สองเกมที่ผ่านมา
เจอกับมาเลเซียก็บอกว่าเป็นสองทีมที่ดีกว่าที่เจอในรอบแรก
บรูไนแล้วก็ตีมอร์กำชับนักเตะว่าห้ามประมาท
และต้องมีสมาธิในเกมนี้เพื่อเป้าหมายในการเข้ารอบชิงให้ได้ครับ
ส่วนพวกดาวรุ่งนะครับอย่างเจ้าเตอร์ปานัทกิติพานุวงศ์
และเจ้าเม็ดมูฮามัติอุสมันมูซาสองนักเตะดาวรุ่ง
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่แล้วนะครับ
ที่ซัดกันไปคนละ สี่ ประตูในการเจอกับทีมชาติบรูไนนะครับ
พวกเขาก็แสดงความมั่นใจว่าเกมนี้เนี่ยจะเล่นให้ดีที่สุด
และจะพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ครับ
ก็หวังให้แค่ทีมชนะครับเรื่องประตูไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่
แต่ขอให้ทีมชนะมากกว่าครับถือว่าแข็งพอสมควรครับเพราะว่ามีทักษะที่ดีและระบบการเล่น
เชียร์กันที่นี่เยอะครับเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับนักเตะด้วยถ้าคนเยอะเท่าไหร่ก็กำลังใจมันก็เยอะเท่านั้นนะครับ
ก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับก็รับรองก็ต้องทำให้ให้ดีไปกว่านี้ครับ
ต้องทำให้ดีไปเรื่อยครับเพราะมาเลเซียเป็นทีมที่เล่นระบบดี
ความเข้าใจเกมเขาเขามาดีครับปีนี้ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจในในพวกพี่แล้วก็มั่นใจในศักยภาพของผม
การเจอกันระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับในทุกรายการปรากฏว่า
เจอกันมาครั้งล่าสุดทีมไทยชนะมาเลเซียไปหกต่อสี่เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมปีสองพันสิบหกนะครับส่วนประตูที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับ
ครบหกร้อยลูกแล้วจริงเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าประตูนะครับ
ขออภัยด้วยเพราะว่ามีการลงสกอร์ผิดพลาดนะครับ
ในเกมที่ไทยชนะตีมอร์เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ
ตอนนั้นลงไป สิบหกสอง จริงเป็น สิบห้าต่อสอง นะครับ
ก็วันนี้เกมการแข่งขันเราจะมาเคาน์ดาวน์ประตูที่หกร้อยของฟุตซอลไทย

เชื่อว่ามีแน่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันในรอบรองชนะเลิศนะครับ
กับการเจอกับทีมชาติมาเลเซียวันนี้นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
แต่เราจะเริ่มถ่ายทอดสดเนี่ยเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ติดตามกันได้
ซึ่งหากไทยเข้าชิงนะครับก็จะถ่ายทอดสดต่อเนื่องเลยครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับก็ติดตามลุ้นเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
คว้าแชมป์อาเซียนคลับสมัยที่ สิบสอง ให้ได้ครับ